คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเกิดขึ้นบนท้องถนน คือรถคันนี้สองแม่ลูกเขาขี่มอเตอร์ไซค์จะข้ามถนนค่ะ แล้วปรากฏว่ารถที่มาทางตรงไม่รู้ใครไม่เห็นใครหรือยังไงมันก็เลยเป็นภาพนี้ค่ะ ครับ อือฮึ ครับ
โอ้โหได้ยินเสียงชนดังปั้งเลยอ่ะนะคะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะคุณนะบ่อยรถที่ขึ้นจากไหลทางจะเข้าถนนเนี่ยก็ต้องดูข้างหลังดีดีด้วยเหมือนกันนะใช่นี่คือถนนสายตราดแหลมงอบนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดเหตุการณ์นี้คนที่อยู่บนรถทั้งสองคันนี้เจ็บค่ะรวมแล้วสามคนหนึ่งในนั้นนี่สาหัสเลยนะ
ก็คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะข้ามมาเนี่ยแหละค่ะนางวันนีบุญช่วยอายุห้าสิบสามปีคือเจ็บที่หัวหัวแตกตาทั้งสองข้างก็เจ็บแล้วก็มีรอยถลอกตามร่างกายส่วนคนซ้อนคนซ้อนเนี่ยก็เป็นลูกสาวก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกคันหนึ่งคือมอเตอร์ไซค์ทางตรงค่ะของนายสุทธิพงษ์เจริญสุขอายุสามสิบห้าปีก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตัวนายสุทธิพงษ์เนี่ยเขาบอกแบบนี้ผมอะขี่มอเตอร์ไซค์
มาจากตัวเมืองตราดนะผมจะมุ่งหน้าไปที่ตำบลหนองเสม็ดพอมาถึงตรงเนี้ย รถของทางฝั่งคุณป้าน่ะเขาจอดรอจะข้ามถนนแล้วเลี้ยวรถออกมาแบบกระทันหันน่ะผมมาเบรกไม่ทันมันก็เลยพุ่งชนไปแบบจังๆเลยอะค่ะ ทีนี้ตำรวจสภ.ครับ อืม เมืองตราดเนี่ยบันทึกภาพในที่เกิดเหตุแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ อาการของคุณป้ายังสาหัสอยู่นะคะ ครับ การใช้รถใช้ถนนต้องรับผิดชอบร่วมกันระมัดระวังก็ต้องระมัดระวังร่วมกัน ใช่